แล้วก็ปิดจุดดำริ้วรอย จุดแดงต่างๆที่มี
คนใหม่ล่าสุดค่ะดูเลยนะคะการจับพับนะคะมือยัง
มือไม้ยังไม่ค่อยแบบถนัดเท่าไหร่นะคะ

ชวนกันมาแต่งนั่งแต่งตากันแบบนี้นะคะ

พี่แมทก็แจกความสดใสด้วยการโชว์แก้มก้นค่ะ
คุณผู้ชมกิจกรรมเขาเยอะนี่อันนี้ฮือฮาไปแล้วนะคะ
ซึ่งนะคะก่อนหน้านี้ก็คือฮาแบบนี้ไปใช่ไหมคะ
ซึ่งเคล็ดลับของพี่แมทนะคะไม่ได้อยู่แค่ที่คุณผู้ชมไม่เห็นตอนแรกเท่านั้นนะคะ
แต่มันมีอีกเยอะมากเขามีเทคนิคอีกมากมายแพรวมากจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ
ไทยแท้อย่างเราต้องมีการเฉดเราจะใช้ตัวเฉดนะสองสีที่เข้มที่สุด
เพื่อจะให้จมูกดูเรียว เติมใต้ตา ให้มันมีความว้าว
ที่เราแต่งกันทุกเช้าเลยนะแบบนี้เลย
แล้วช่างแต่งหน้าบอกว่า อันนี้เทคนิคดีนะเอาไปใช้ตามกันได้นะ นะคะ
ก็ต้องบอกว่านะคะจริงผู้ชายก็แต่งหน้าได้นะคะ
โดยเฉพาะพี่แมททิวเนี่ยคือเขาต้องทำงานนะเนาะในวงการ

แล้วก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ผู้ชายก็ทำได้นะคะ